คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจแต่ที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลก็บอกเป็นเรื่องขำ
ตำรวจนายนี้โอ้โหจับคนร้ายมานักต่อนักเป็นตำรวจน้ำดี
แต่กลายเป็นว่าต้องมาเสียทีกับเจ้าตัวเล็กถึงขั้นรีบถอดกางเกง
ตำรวจถอดกางเกงเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันเองค่ะ ใช่ เอากันแล้วครับพี่ น้องพี่น้อง ที่จับจับไปใต้กางเกงยังโดนเหลวๆเลย ไม่ไม่ เหลวจริงๆจับโดนตัวเลย นวดอย่างนี้เลยเมื่อกี้ถึงลูบหัวไปทีนึง คิดไปเองหรือ เปล่า เหรอแต่ระวัง ไม่ไม่ไม่ร้อน จริงๆเหรอเมื่อกี้ เอาแล้วครับเอาแล้ว ครับพี่น้อง ร้อนร้อนร้อนเอาแล้วครับพี่น้องเอา
ก็ตามที่เสียงภาคในคลิปนี้เลย
ว่าดาก ทากเข้าไปอยู่ในกางเกงตำรวจค่ะคลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าอำนาจอุไรโพสต์เอาไว้นะคะ บอกว่ามีทากสองตัวเข้าไปอยู่ โอ้นี่เห็นกางเกงในเลยนะฮะ ครับ

ของตำรวจชุดสืบสวนสพนาแห้วจังหวัดเลย
ต้องรีบถอดกางเกงออกแบบนี้
นี่แทนที่จะไปจับพ่อค้ายาบ้า

ทีมข่าวก็เลยถามไปที่เจ้าของคลิปนะคะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
นำชุดสืบสวนสพนาแห้วไปออกหาข่าวพ่อค้ายาเสพติดค่ะ
ในพื้นที่บ้านนาท่อนตำบลนาพึง
ก็เข้าไปอยู่ในป่าย่าข้างทาง
ตำรวจนายหนึ่งอยู่ดีก็ร้องเอะอะขึ้นมาเลยว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้เข้าไปอยู่ในกางเกง

โอ้โหเขาก็รีบออกมาจากป่าย่าข้างทาง

ทากหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะมันดูดเลือดใช่ไหมล่ะอ่า
เดินป่าเดินเขาบางทีเจอเข้าไปมันดูดเลือดใช่ค่ะ

ไปว่าตำรวจกลัวทากแทนที่จะได้จับพ่อค้ายาบ้า

ดักพ่อค้ายาบ้าวันใหม่ก็แล้วกัน
เพราะวันนี้โดนทากดูดเลือดไปแล้ว

คือบางทีเขาก็เสี่ยงอันตรายให้เราอะ

ตามป่าตามเขาตามข้างทาง